คมได้ นั่นก็คือพลังสตรีค่ะ เพราะเราเชื่อว่าผู้หญิงสามารถจะพัฒนาขึ้นมาให้มีความรู้ความสามารถ เพื่อที่จะได้มีโอกาสช่วยเหลือครอบครัวและสังคม ซึ่งกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้เข้ามามีบทบาทสำคัญ ที่จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิต ช่วยสร้างความยั่งยืนให้กับสตรีได้
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ท่านได้ทรงพระราชทานหน้าที่ของสตรีไว้สี่ประการนะคะ
ประการแรกก็หนึ่งเนี่ยเราต้องเป็นแม่บ้านที่ดีของบ้านนะคะ
ประการที่สองเราต้องเป็นแม่ที่ดีของลูกนะคะเพื่อครอบครัวเราได้อยู่เย็นเป็นสุข
ประการที่สามเนี่ยก็คือเราต้องรักษาเอกลักษณ์วัฒนธรรมไทยให้ยั่งยืนจากรุ่นสู่รุ่น
สุดท้ายเราต้องมีการพัฒนาตนเองให้ทันสมัย
นะคะแล้วก็เข้ากันกับได้ความเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีให้เท่าทัน
นะคะ เพราะฉะนั้นกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่รัฐบาลได้ก่อตั้งขึ้น
แล้วก็จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยได้มีสมาชิกของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีกว่า สิบสี่ ล้านคนนะคะ
แล้วก็มีสตรีนับแสนแสนคนที่ได้ใช้ประโยชน์จากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี
ในการที่จะสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้
คือเกิดกำไร แล้วก็ไปสร้างคุณภาพชีวิตของครอบครัวของตนเองนะคะ
ก็อยากจะเห็นความยั่งยืน ความเจริญเติบโต
แล้วก็โอกาสที่สตรีจะเข้าถึงกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้มากขึ้นกว่านี้ในอนาคตนะคะ